แต่มาคราวนี้บอกเลยว่าคนในวงการมีนักร้องคนหนึ่ง

จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง

และนักร้องท่านนั้นก็คือ
พีตียา
ใช่ค่ะ พีคพัทรศยาค่ะซิส
บอกเลยว่าพอเจอตัวนักร้องที่ชื่นชอบ
อย่างสองหนุ่มเปเปอร์เพลน
ซิสพีคชีก็ร้องเพลงเขาโชว์ไปเลยเก๋
งานนี้ทรงจะเป๋จะเซหรือจะเท

ส่งยังแบดแซดยัง

โอ้โห วากยังไงให้มุ้งมิ้งอะตั๋ว

ที่พยายามจะดุดันของซิสพีคนั้น

ความน่ารักน่าเอ็นดู
พอได้แล้วค่ะซิสหยุดร้องนะคะซิส
เพราะมันน่ารักเกิน